มาดูความเคลื่อนไหวด้านการเมืองนะครับคุณผู้ชมครับ

สนชที่เสนอแก้ไขร่างกฎหมาย
ว่าด้วยกรกตที่เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตั้ง
คณะกรรมการผู้ตรวจการเลือกตั้ง

เพราะว่าวันนี้มีพระบรมราชองค์การ

แล้วจำนวนห้าในเจ็ดคน
ซึ่งทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวีนะครับ

ต้องรับไม้ต่อจากกรกตชุดเก่าทันทีนั้น

ติดตามจากรายงานครับ ราชกิจจานุเบกษา
ประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งจำนวนห้าคนที่มี

นั่งตำแหน่งประธานกรกตคนใหม่เรียบร้อยแล้ว

นายสุประชัยสมเจริญที่ถูกเซต

คือการจัดสรรหาสมาชิกวุฒิสภา

ตามบทบัญญัติของกฎหมายลูกว่า
ด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา
ที่คาดว่าจะประกาศในราชกิจจานุเบกษา

โดยสวชุดแรกตามรัฐธรรมนูลใหม่

เลือกนายกรัฐมนตรีนอกบัญชีพรรคการเมือง

การจัดการเลือกตั้งสอสอที่คาดว่ากฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอ
จะประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ในเดือนกันยายนนี้เช่นเดียวกัน

ประเทศไทยจะต้องมีการเลือกตั้งครั้งแรก

หากพบพฤติการที่ส่อว่าการเลือกตั้งนั้นไม่สุจริต

ของกฎกติกาใหม่ที่กกตใหม่

เพื่อหาคำตอบสุดท้ายที่ชัดเจน

ที่ยังอยู่ระหว่างการขึ้นบัญชีรายชื่อ หกร้อยสิบหก คน

เพื่อคัดเลือกว่าที่ผู้สมัครของพรรคการเมืองต่างๆ

ยื่นคำร้องขอจดทะเบียนจัดตั้งพรรค

รวมไปถึงภารกิจที่สำคัญที่สุดของกรกตชุดนี้

ทีวี รายงาน